ส่วนประเด็นเรื่องของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่
ทั้งกระทรวงพลังงานนะคะรวมทั้งทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
กำลังรอฟังความเห็นของคณะรัฐมนตรี
ที่จะพิจารณาในประเด็นโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
บอกว่าถ้าหากต้องมานับหนึ่งใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาถึง หก ปีถึงจะสามารถเริ่มจ่ายไฟได้
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเรื่องของการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
ก็ทำตามมติกพชค่ะ
นายอารีพงศ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงานยืนยันว่า
หรือรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่
เนื่องจากโทรศัพท์พูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้ว
ได้รับคำตอบว่ายังคงดำเนินการตามมติของ
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
รวมถึงต้องรับฟังความเห็นจากประชาชนอีกหลายครั้ง
อาจจะใช้เวลาอย่างต่ำหนึ่งปี
วันพรุ่งนี้ค่ะกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยการไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผก็

และก็ต้องรอมติครม.ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร
ขณะที่นายสหรัฐบุญโพภักดีรองผู้ว่าการ
ประจำสำนักผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
แห่งประเทศไทยหรือกฟผคาดว่าการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีจะออกมาสองแนวทางค่ะ
แนวทางแรกคือให้กลับไปทบทวนการจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น
ซึ่งกระบวนการนี้อย่างเร็วที่สุดใช้เวลาประมาณหนึ่งปี เพื่อลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชน
ส่วนแนวทางที่สองที่จะเป็นไปได้ก็คือให้กลับไปเริ่มต้นจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพใหม่ทั้งหมด
ถ้าเป็นแนวทางนี้กฟผต้องใช้เวลามากกว่า สอง ปี จึงจะลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชนได้
และใช้เวลาอีก สี่ ปี จึงจะสามารถก่อสร้างแล้วเสร็จ และเริ่มจ่ายไฟเข้าสู่ระบบได้ค่ะ
แต่ว่าชิ้นส่วนสำคัญก็มาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปทั้งหมด
คือใช้ถ่านหินน้อย และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบ สามารถกำจัดมวลสารได้ทั้งหมดด้วยค่ะ